ส่วนเรื่องของฟืนไฟก็ต้องระมัดระวัง
เวลาเรามองขึ้นไปในพื้นที่กรุงเทพมนาคม
เห็นสายไฟสายสื่อสารอะไรมันรกรุงรัง
เราก็กลัวจริงว่ามันจะเกิดไฟไหม้

เมื่อเช้าเส้นรัชดารถติดมากเลยนะฮะ

ไฟมันลุกไหม้สายสื่อสารสายไฟ
จนเจ้าหน้าที่ต้องมาดับนะฮะที่สำคัญ
นี่เลยต้องปิดการจราจรในช่วงนั้น
ซึ่งช่วงนี้นะฮะก็คือเส้นวิภาวดีรัชโยธิน

และปรากฏว่าพอมีการปิดการจราจรในช่วงเช้า

โอ้โหการจราจรติดขัดมากเลยนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจโทสมพรอุปพงศ์รองภูมิกับการ
จราจรสนผลโยธินรับแจ้งเหตุนี่แหละครับ

เปลวไฟร่วงลงมากีดขวางการจราจร
แล้วก็จำเป็นที่จะต้องปิดเส้นทางการจราจร
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
บนถนนรัชดาพิเศษขาเข้า
บริเวณช่วงหน้าคอนโดมิเนียมสุภาลัยปาร์ค

และที่สำคัญต้องเร่งไปดับเพลิงนะฮะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงนะฮะ

ที่เกิดเหตุห่างจากช่วงทางลงสะพานรัชวิภาประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะฮะ
พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้สายสื่อสาร
แล้วก็ลุกไหม้ลามไปถึงสายฟงสายไฟเนี่ยแหละฮะ
เป็นแนวยาวส่งผลให้สายไฟบางส่วน
มันขาดครับหลุดร่วงลงมาขวางบนพื้นถนน
เต็มสี่ช่องการจราจร
รถยนต์ไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
เจ้าหน้าที่จราจรจึงต้องปิดถนนชั่วคราว
ส่งผลให้การจราจรในตอนเช้าเส้นนี้
ซึ่งมันติดหนึบอยู่แล้วไปกันใหญ่เลยฮะ
หนึบเป็นระยะทางยาวถึงแยกประชานุกูลนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงใช้สารเคมีทำการดับเพลิง
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็สามารถดับเพลิงเอาไว้ได้นะฮะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้

ซึ่งหลังจากนี้การไฟฟ้านครหลวงจะเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อสรุปสาเหตุของเพลิงไหม้ต่อไปนะฮะ
เราก็กลัวกันอยู่ไอ้สายไฟสายสื่อสารที่มันวนเวียนพันละวัน
ยุ่งเหยิงแบบนี้สักวันหนึ่งมันจะเกิดเหตุเพลิงไหม้